เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับ
เธอเป็นแม่ลูกสองนะ

เครียดถึงขั้นกินยาฆ่าแมลงล่าสุด

ผู้หญิงคนนี้อันนี้เป็นภาพตอนที่
ใส่สายระยงระยางตอนที่พยายามช่วยเหลือกันนะนะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเธอกินยาฆ่าแมลงเพื่อฆ่าตัวตาย
เครียดหลังจากที่คดีเนี่ยเป็นที่สิ้นสุด
สารตัดสินว่าเธอแพ้คดี
เกี่ยวกับเรื่องที่เธอเคยแจ้งความเอาผิดกับพี่เขยที่ข่มขืนเธอ
แต่พี่เขยยืนยันว่าไม่ได้ทำก็มีการต่อสู้คดีกันมาสามปี
ล่าสุดจากหลักฐานพยานต่างเนี่ยเอาเป็นว่าคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะฮะ

แต่ทางเธอเนี่ยไปกินยาฆ่าตัวตายนี่เป็นภาพที่ทางญาติญาติเนี่ย
เขาบอกว่าใส่ท่อช่วยหายใจหลังจากกินยาฆ่าแมลง
ยาเบื่อหนูด้วยเพื่อฆ่าตัวตายเมื่อวานนี้
คือทางญาติบอกว่าเธอบอกว่าเธอสลัดภาพที่ถูกกระทำออกจากความทรงจำไม่ได้

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่โรงพยาบาลที่สุพรรณบุรีนะครับ
ได้คุยกับสามีที่มานั่งเฝ้ารอดูอาการของภรรยาอยู่หน้าห้องฉุกเฉิน
มีญาติพี่น้องเดินทางมาให้กำลังใจกันด้วย
สามีเนี่ยบอกว่าภรรยามีคดีฟ้องร้องพี่เขยแท้นะตั้ง
แต่เมษาปีหกสองหรือว่าสามปีที่ผ่านมา ภรรยาเนี่ยบอกว่าถูกพี่
เขยข่มขืน ตอนที่นอนหลับอยู่ในบ้านพักวันเกิดเหตุเป็นวัน
ญาติมาสังสรรค์กันในช่วงสงคราน ตอนนั้นภรรยาเมามากไม่
ได้สติ แล้วก็ สามีบอกว่า มีคนเนี่ยแบกขึ้นมานอนบนบ้านแล้ว
ก็ถูกข่มขืนซึ่งเห็นหน้าจำได้ว่าคือพี่เขย ก็พยายามขัด
ขืนแล้วหนีไปหลบในห้องน้ำอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าสุดท้ายอะไร
ก็ถูกข่มขืนอันนี้ภรรยาเขายืนยัน ก็ฟ้องร้องกันมา
สามปีสุดท้าย ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาคดีถึงขั้นศาลฎีกา
นะฮะอันนี้ก็ต้องเคารพในคำตัดสินของศาลด้วยนะครับศาล
ก็พิพากษาว่าฝั่งของภรรยาผู้ฟ้องเนี่ยก็คือแพ้คดีภรรยา
ก็ยังทำใจไม่ได้แล้วก็ยังยืนยันอะไรประมาณอย่างนี้ สุดท้าย
เนี่ยภรรยาไปที่บ้านของพี่เขยในลักษณะสีหน้าเศร้าหมองไม่
ได้พูดอะไร แล้วก็ กินยาฆ่าแมลงแล้วก็ยาเบื่อหนู ซึ่งตอนที่
ไปคุยด้วยเนี่ยคุณหมอบอกให้ทำใจ
นะฮะ เริ่มเลยที่เขาเล่าให้ผมฟังนะ คือ เห็นอยู่บนตัว ลูกเรียก

เสียใจด้วยนะฮะดูทางฝั่งของพี่เขยหน่อยนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้กระทำจริงนะครับไม่มีการล่วงเกินอะไรเลย
มีผลตรวจจากแพทย์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหลักฐานนะครับ
นะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ อีตัวกางเกงเนี่ยทั้งๆที่
มันอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยมันซักด้วยกันเนี่ย
อะไรก็แล้วแต่ของมันอยู่บ้านเดียวกัน และกางเกงก็ไม่ใช่ไม่ได้ระบุว่าเป็นกางเกงผู้หญิง
มันเป็นกางเกงกีฬาที่ใส่นอนธรรมดาอะไรอย่างนี้
ครับ แล้วใส่กางเกงตัวเดียวกันเหรอคะ อันเนี้ยแฟน
แฟนเนี่ยมันก็เคยใส่อยู่ ใช่

ถึงกินยาแล้วกินยาเพราะอะไร

มันเยอะคือถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยผมไม่ได้กระทำ
แล้วผมจะต้องไปจองจำอยู่ในนั้น

บางครั้งเนี่ยชาวบ้านเนี่ยผมยังไม่เคยพูดเลย
ผมไปนอนกอดกันสามคนพ่อแม่ลูกร้องไห้
ว่าสิ่งที่ผมที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ผมทำมาเนี่ยทำไม ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ